ไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าไปเจอกับตุ๊กตา

เขาบอกว่าวาดรูปได้ครับ

คาวบอยสวมแว่นสวมทีสามัญ
นั่งอยู่บนตากของคุณลุงภาคภูมิมณีวันหรือว่าสล่าแดงนะครับ
อายุหกสิบปีคือเรื่องของเรื่องเนี่ยอารมณ์คล้ายจับมือหุ่นแล้วก็วาดภาพนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
เป็นการสร้างสีสันแล้วก็ดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยว
ให้มาชมกันหน่อยว่าโอ้โหการวาดรูปของสล่าแดงเนี่ยไม่ธรรมดา
จับมือหุ่นแล้วก็วาดไปแบบนี้แล้ววาดภาพอะไรบ้าง
เป็นวิวทุ่งนาป่าเขาวัดวาอารามใบหน้าพระพุทธรูป
คือเขาจะจำหน่ายรูปนะครับในราคาภาพหนึ่งเนี่ยสักร้อยถึงสองร้อยบาทเท่านั้นเอง
ราคาไม่แพงนะไปถามคุณลุงซาร่าแดง
แกบอกว่าแกเนี่ยนะเป็นศิลปินวาดรูปมาตั้งแต่ปีสองห้าสามสามแล้ว
ก็คือนานแล้วแหละแล้วก็วาดรูปขายเลี้ยงชีพมาตลอดนะ
จนมาอยู่ในกลุ่มสล่าล้านนาเฮ้ยเป็นไงเป็นไงแล้ววิธีการของแกนะส่วนใหญ่เนี่ย
แกจะนำตุ๊กตาหุ่นสองตัวที่ชื่อว่า คำเขียวกับ เขียวขำ

ชื่อว่า และ คำเขียว เขียวขำ

ผมกลัวจะอ่านผิดเหลือเกินอะงั้นเราข้ามเรื่องของชื่อหุ่นไปนะ
แต่ว่าทั้งสองตัวมันจะแต่งกายแบบคาวบอยมานั่งอยู่บนตักแล้วก็
คุณลุงแกเนี่ยก็จะนำแขนของหุ่นตุ๊กตามาผูกไว้กับแขนของตัวเอง
แล้วก็วาดให้ดูเหมือนว่าตุ๊กตามันวาดภาพ
เออแล้วนี่มันมันหันด้วยนะ มันไม่ได้ขยับแค่มือนะอุ้ย
คอเคอมันไปหมดนะเออเป็นไง

สำหรับตุ๊กตาหุ่นที่นำมาตามภาพที่เห็นเนี่ย
นั่นชื่อว่าคำเขียว ส่วนเขียวขำอยู่ที่บ้าน
ลุงแกพูดขำไงว่าไอ้เคียวขำเนี่ยกำลังฝึกเล่นกีต้าอยู่
เดี๋ยวเล่นกีต้าได้เดี๋ยวมันจะมานั่งเขียนรูปด้วย
มานั่งเป็นเพื่อนกันอ้าวแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ทำแบบนี้นะ
ก็ลักษณะว่าเหมือนเป็นการสร้างจุดสนใจให้กับนักท่องเที่ยว
ให้เขามายืนดงยืนดูนี่บอกเลยนะว่าที่นี่นะไม่ธรรมดา
ลองไปเดินกันดูคุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงใหม่ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวนะ ค่ะโอ้ถือว่าน่าสนใจมากคำเขียน